พาคุณผู้ชมไปดูเหตุสลดนี้นะคะเมื่อวานนี้วันรัฐธรรมนูญนะคะ

พ่อแม่เนี่ยพาลูกวัยหนึ่งขวบไปขายของที่ตลาดนัดนะคะ
ระหว่างทางกลับบ้านเนี่ยไปเจออุบัติเหตุค่ะรถบรรทุกสิบล้อชน
ชนจนเสียชีวิตทั้งสามคนเลย
เกิดวันที่สิบธันวาคม ครับ
และทั้งสามคนก็มาเสียชีวิตวันที่สิบธันวาคมด้วย
ก็คือเมื่อวานที่ผ่านมานะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะเกิดขึ้นบริเวณแยกโรงเรียนหนองสารแตรหมู่หก
ตำบลทะเลบกอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
หลังเกิดเหตุเนี่ยตำรวจสภดอนเจดีพร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ไปตรวจสอบ
หลังได้รับแจ้งว่ามีรถบรรทุกสิบล้อไปชนรถจักรยานยนต์

ทีนี้พอตำรวจไปถึงพบรถบรรทุกสิบล้อตกอยู่ข้างทาง
รถจักรยานยนต์อยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
ที่เกิดเหตุมีผู้เสียชีวิตสามศพนะคะ
เป็นคู่สามีภรรยา คือในลบพาณิชย์อายุ สี่สิบหก ปี
กับนางเรนูภูคังอายุสี่สิบเจ็ดปี
ทั้งคู่นอนเสียชีวิตอยู่ข้างกันค่ะ

ก็ไปเจอร่างเด็กหญิงภาวิดาอายุเพียงหนึ่งขวบเท่านั้น

นอนคว่ำหน้าเสียชีวิตอยู่นะคะ
ตรวจสอบเบื้องต้นพบว่าผู้ตายทั้งสามเนี่ย
กำลังขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน

ถูกรถบรรทุกสิบล้อที่แล่นมาทางตรงเนี่ย

แล้วก็ลากคู่สามีภรรยาพร้อมกับหลานเนี่ย

ทั้งสามก็เสียชีวิตอย่างสลด

เขาขับรถขับมาทางตรง
ก็อยู่ในเลนซ้ายตามปกติ

ตัวเขาพยายามหักหลบออกขวา

และรถบรรทุกก็เสียหลักพุ่งตกลงไปข้างทางค่ะ
แล้วก็เป็นเหตุบังเอิญที่ไม่น่าเชื่อ

ทั้งสามคนเกิดวันเดียวกันนะคะ
คือเมื่อวานนี้สิบธันวาคม
และมาประสบอุบัติเหตุเสียชีวิต

ในวันเกิดสิบธันวาคม

แล้วก็มาเสียชีวิตวันเดียวกัน
ทั้งสามศพนะคะ ครับ